วุ่นของวัยรุ่นสิบเจ็ด สิบแปดอายุแค่สิบเจ็ด สิบแปดเนี่ยนะ
แต่มันเกิดเหตุการณ์ขึ้นเพราะว่าวัยรุ่นวัยสิบแปดเนี่ยคือเขาเอาปืนมา
แล้วอยากให้ดูข่าวนี้นะเพราะอะไรรู้ไหมไทยรัฐทีวีของเราเนี่ย
ได้หลักฐานล่าสุดเลยเป็นกล้องวงจรปิดในร้านเลยตอนที่เกิดเหตุ

แต่เล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้ฟังก่อนเกิดขึ้นเมื่อวานตอนเย็น
แล้วตอนที่ตำรวจสพบังใหญ่จังหวัดนนทบุรีเนี่ยเข้าไปถึงเนี่ยนะคะก็ไปเจอแล้ว
คนเจ็บอยู่น้องวัยสิบเจ็ดปีน้องตะวันเนี่ยยืนรอให้ปากคำกับตำรวจ
อาการที่ตอนนั้นน้องก็ตกใจนะ
แล้วตอนไปตรวจสอบดูเจออะไรบ้าง
เจอเป็นรูกระสุนปืนลูกซองที่ผนังหลังเคาน์เตอร์สั่งอาหาร
เจอหมอนรองกระสุนปืนลูกซองหนึ่งอันตำรวจก็เก็บเอาไว้เป็นหลักฐานนะคะ
จู่นะมีผู้ชายคนนึงเนี่ยเดินเข้ามาชักปืนลูกซองไทยประดิษฐ์ตอนนั้นเนี่ยตัวน้องตะวันวัยสิบเจ็ดเนี่ยเขาเห็นท่าไม่ดีแล้ว
วิ่งหนีเข้าไปในห้องน้ำอีกฝั่งนึงอะตามเอาปืนมามาตบหน้าหลายทีเลย
กระสุนปืนกระเด็นหลุดจากลำกล้องมาเลยนะแล้วน้องก็วิ่งหนีออกจากห้องน้ำมาตรงเคาน์เตอร์สั่งอาหาร
ที่แม็กซ์เนี่ยขอความช่วยเหลือคนในร้านคุณตอนนั้นน่ะคนอยู่เต็มร้านเลยค่ะ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะฝั่งนั้นเขาก็มาตบหน้าด้วยปืนอีกเล็งปืนใส่อีก
จังหวะนั้นน้องหันหลังหลบไงน้องก็เลยกระสุนมันไม่โดนตัวน้องเลยไปเจาะที่ผนังร้าน
แล้วถามว่าอ้าวแล้วฝั่งนั้นน่ะฝั่งที่เขาเอาปืนมาเขาไปไหน
เขาวิ่งออกไปที่หน้าร้านแล้วมีเพื่อนติดเครื่องมอเตอร์ไซค์รออยู่แล้วขี่หลบหนีไปเลย
ลองฟังน้องตะวันคนที่เจอเหตุการณ์หน่อยค่ะ
ฟาดฟาดฟาดปุ๊บแล้วก็เหมือนเขายิง
โอ้โหนี่แล้วคุณผู้ชมคะให้ดูหน้าจอตอนนี้เลย
ตอนนี้ไทยรัฐทีวีได้กล้องวงจรปิดนี้มาที่นี่ที่เดียวเลยนะคะ
หลักฐานสำคัญค่ะเพราะว่าตอนที่เกิดเหตุ
คุณเห็นไหมว่ามีลูกค้าใช้บริการอยู่นั่งอยู่ในร้าน
จังหวะนั้นน้องวัยสิบเจ็ดคือเห็นแล้วล่ะ
ว่าคู่อริเดินมาพร้อมกับอาวุธแล้วนี่นี่นี่
น้องวิ่งไปแล้วค่ะวิ่งเข้าไปด้านใน
แล้วคนก่อเหตุเสื้อดำเนี่ยถือปืนเล็งไปที่น้องแล้ว
สะดุดแล้วยังวิ่งตามต่อนะหลังจากนั้นค่ะ

ฝั่งเสื้อดำวัยสิบแปดที่ถือปืนเข้าไปเนี่ย
คือเขาก็ไม่ลดละเขาก็ตามไปค่ะ
ซึ่งมุมนี้จะเห็นเลย
เสื้อดำเนี่ยคือคนที่มีปืน
ตอนนั้นน่ะในร้านอะโอ้โหดูสิ

คนในร้านส่วนใหญ่ก็เป็นเด็กนักเรียน
ก็แตกตื่นตกใจหนีไป

ตามมาเหมือนมากระทืบมาเตะเนี่ย

จนนี่มีรอปภเข้ามาระงับเหตุแล้วอีกฝ่ายหนึ่ง
เมื่อกี้คุณผู้ชมเห็นแล้วใช่ไหมเขาวิ่งออกจากร้านไป
เพื่อนติดเครื่องมอเตอร์ไซค์รออยู่ชายวัยสิบแปดนั่นก็ซ้อนท้ายแล้วก็หนีไปเลย
นี่แหละค่ะเป็นหลักฐานที่ไทยรัฐทีวีเนี่ยได้ภาพมานะคะ
จังหวะที่เกิดเหตุการณ์แล้วทีนี้แม่ของน้องตะวัน
น้องที่ถูกทำร้ายเนี่ยแม่เล่าว่าไงรู้ไหม
คือมันน่าจะมาจากความแค้นย้อนไปเมื่อเดือนที่แล้วน่ะ
ลูกแม่ไปมีเรื่องกับรุ่นน้องรุ่นน้องของชายวัยสิบแปดนั่นแหละ
แต่ตอนนั้นเรื่องมันจบแล้วนะคุณทัศนัยเพราะว่าพ่อแม่เนี่ยมาเคลียร์กันแล้ว
ให้เลิกแล้วต่อกันนะไม่ติดใจเอาความนะ
แต่ลูกชายน่ะน้องตะวันน่ะบอกกับแม่ว่าแม่จริงอะ
เมื่อวานคนที่มายิงผมเขาเคยตามมามีเรื่องสองครั้งแล้วนะ

เดี๋ยวลองฟังคุณแม่ของน้องตะวันคนเจ็บหน่อยค่ะ
เขาก็มาที่สอนอก็คือมาลงบันทึกประจำวันว่าให้จบนะเรื่องนี้
ห้ามมีเรื่องต่อกันแล้วห้ามไปทะเลาะอะไรกันอีก
ผู้ชายก็โอเคก็ไปขอโทษเขาอะไรเรียบร้อย

แก้แค้นแทนรุ่นน้องเขาคิดว่าเขาเท่มั้งคะสองครั้งที่ลูกชายเล่าให้ฟังนะ
ที่แล้วไม่โดนในตลาดบีบีเหมือนกันแล้วก็เมื่อวานอีกรอบหนึ่ง
ทีนี้หลังจากที่ลูกชายโดนยิงมาสองรอบแล้ว
คุณแม่ในฐานะหัวอกคนเป็นแม่เรามีความเป็นห่วง

คือห่วงตลอดค่ะลูกชายจะโทรเช็คตลอดว่าอยู่ไหน

ก็บอกว่าเออเดี๋ยวกลับบ้านเร็วนะลูกนะ
ก็บอกเขาสักพักนึงประมาณยี่สิบนาทีเขาโทรบอกมาหนูโดนยิง

นี่ขนาดลูกชายไปทำอาชีพเสริมนะไปขายรองเท้ามือสอง

ทีนี้คุณผู้ชมหลังจากที่เกิดเหตุเมื่อวานตอนเย็นแล้ว
ตำรวจที่สพบังใหญ่เขาก็ตามเลยค่ะ
สืบมาได้ว่าผู้ชายเสื้อดำที่ถือปืนมา
ตบน้องตะวันเอาปืนมายิงเนี่ยนะ
ชื่อว่าในดำอายุสิบแปดปี

แต่ไม่รู้นายดำคงไปนึกได้มั้ง

ติดต่อมอบตัวกับตำรวจที่สภบางบัวทองค่ะ
ทีนี้ตำรวจสพบังใหญ่ก็เดินทางไปรับตัวมา
แล้วก็คุยสอบปากคำในดำแหละ

ก็เมื่อเดือนที่แล้วไปมีเรื่องกับกลุ่มของตะวัน
เพราะว่าพาพวกไปรุมทำร้ายรุ่นน้องของในดำ

ซึ่งรอบนั้นจริงก็ตกลงค่าเสียหายกันแล้วนะ
แต่ตัวผมหมายถึงในดำยังแค้นอยู่
ก็ตามความเคลื่อนไหวของน้องตะวันวัยสิบเจ็ดมาตลอดเลย
เมื่อวานสบโอกาสไงเห็นตะวันมาขายรองเท้ามือสอง
อยู่ใกล้กับแม็กซ์พอดีแล้วเข้ามานั่งในแม็กซ์ด้วย
ก็เลยลงมือเข้าไปไปซัดเอาปืนไปยิงเขา
แล้วถามว่าตอนนี้อาวุธปืนอยู่ไหนอะดำ
ดำบอกว่าเอาปืนไปโยนทิ้งที่สะพานเจษฎาบดิน

ทีนี้เดี๋ยววันนี้ตำรวจไปตามต่อนะที่ สะพาน อืม

แล้วคุณเห็นภาพแบบนี้มันสะเทือนใจไหมดูสิ

ใช่กลัวว่าจะโดนลูกหลง
นี่ยังโชคดีนะที่กระสุนไปเจาะที่ผนังของร้านแมคโดนัลล์อะ
ไม่ได้มีใครเป็นอะไรมากไปกว่านี้ค่ะ